หนุ่มคนนี้เนี่ยขับกระบะ จากนครศรีธรรมราชนะพี่บุ๊คพี่ น้ำแข็ง ครับ
จะกลับบ้านที่สุราชระหว่างขับอยู่เจอโค้ง
แต่ลืมไปว่ามันมีอีกโค้งนึงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
จังหวะนั้นหลุดโค้งจมหนองน้ำเลย
เกือบมิดคำเกือบมิดคันแล้วอะเหลือช่องไว้หายใจนิดนึงครับ
นี่สี่ทุ่มครึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสิบเก้าพฤศจิกายน
หน่วยกู้ภัยช้างเผือกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็พอรับแจ้งปุ๊บรีบไปเลยครับ ไปเจอรถตกน้ำ
แล้วก็มีคนติดอยู่ในรถด้วยตรงนี้คือหนองน้ำ
ริมถนนพระแสงอำเภอทุ่งใหญ่ พอไปช่วยเหลือเนี่ย
ก็ ปรากฏว่าคนที่ขับเนี่ยตะเกียกตะกายออกมาได้ครับ
โอ้สภาพเปียกปอนเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
หนาวสั่นไปหมดคว้ามาได้เพียงโทรศัพท์มือถือเท่านั้นครับ
ชาวบ้านก็เอาเสื้อเอาผ้าห่มมามาห่มไว้ก่อนให้เขาคลายหนาว
คนขับเขาชื่อคุณโสรัตน์อนุวัฒน์อายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอเวียงสะ
ที่สุราธานีเขาเล่าให้ฟังว่าอ๋อผมขับมาจากทุ่งสงนครศรีธรรมราช
จะกลับบ้านที่สุราธานีไอ้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะนักข่าว
มันเป็นโค้งอะโค้งตัวเอสนักข่าว มืดผมก็ไม่ชินทางซะด้วย
แล้วก็ขับมาเร็วอันนี้ผมยอมรับเลยหักเลี้ยวโค้งไม่ทันรถพุ่งออกนอกถนน
หัวทิ่มลงหนองน้ำเลยครับรถเกือบจมทั้งคัน ยังดีนะมีช่องว่างเหลือนิดนึงอะ
นักข่าวเห็นไหมข้างบนนั่นน่ะเหลือนิดนึงให้หายใจได้
ผมก็รีบคลานออกมาทางหน้าต่างกระจกเพราะว่าประตูมันเปิดไม่ออกแล้ว

ซึ่งตรงนี้ ไม่ไม่ค่อยกินกันนะ ไม่ยินทาง
นี่มาคนเดียวครับคุณโสรัตน์เขาบอกแต่ก็ยังดีนะไม่ได้เจ็บอะไรมาก
แต่ตัวเขาเองไม่ได้อยากไปโรงพยาบาลนะอยากจะนั่งรอ
บริษัทประกันภัย มาลากรถขึ้นจากน้ำจะได้เคลมความเสียหายที่มันเกิดขึ้นด้วยครับ ครับ
เป็นห่วงรถนะนะใช่แต่ก็ต้องเตือนภัยกันนะครับ
รถด้วยความระมัดระวังนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้อีกนานคันนี้
คือน้ำเข้ารถเข้าเครื่องยนต์ด้วยนะครับ